และแน่นอนว่ายังคงมีการประชุมกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ
สำหรับการประชุมนอกสถานที่ของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูลค่ะ
โดยตลอด ห้า วันก็มีการพิจารณาไปแล้วทั้งหมด แปด หมวด หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด มาตรา
ส่วนเช้าวันนี้จะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามนะคะไป
ติดตามกันเลยจากคุณนำโชคบุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากโรงแรม Lake View Resort and Golf Club ชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ

การประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญในวันนี้ก็เข้าสู่วันที่ห้าแล้วนะครับ
โดยวันนี้นั้นจะมีการพิจารณาในหมวดเก้าองค์กรอิสระ
ขณะที่เมื่อวานนี้ในหมวดเจ็ดรัฐสภากลทนั้นก็ใส่ยาแรงนะครับ
มีการตัดสิทธิ์เลือกตั้งตลอดชีวิตสำหรับนักการเมืองที่แปรยติงบประมาณเพิ่มให้กับพื้นที่ของตัวเอง
ตลอด สี่ วันที่ผ่านมานะครับกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนั้นพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญลงรายมาตราผ่านไปแล้ว แปด หมวดนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด มาตรา
โดยหมวดเจ็ดรัฐสภาส่วนที่เกี่ยวกับบทที่ใช้แก่สภาทั้งสองโดยเฉพาะการพิจารณาร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ
นายอุดมรัฐอมฤตโฆษกกรทนั้นระบุว่าได้ใส่ยาแรงถึงขั้นตัดสิทธิ์เลือกตั้งตลอดชีวิตนะครับหากพบว่าสสคณะรัฐมนตรีเห็นชอบกับการแปรยติเพิ่มงบประมาณส่อไปในทางทุจริต
สหรือฝ่ายนิติบัญญัติ ไปบงการการบริหารงบประมาณ นะฮะหรือการจัดทำโครงการใช้จ่ายงบประมาณเนี่ยไม่ได้
เราถึงขนาดคาดโทษว่าถ้าข้อเท็จจริงปรากฏ ไม่ว่าจะเป็น ตัวสสสวกรรมาธิการ หรือแม้แต่คณะรัฐมนตรีเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย ต้องพ้นจากตำแหน่งเลย
ไปทั้งคอรมอเลยฮะคือถ้าคอรมอมีส่วนรู้เห็น

ไม่ใช่ฮะถ้าเกิดว่าคนไหนเกี่ยวข้องเราพูดถึงใครเกี่ยวข้องคนนั้นต้องพ้นจากตำแหน่ง
คือหมายถึงว่าเราเอาโทษแรงเลย ถูกต้องเป็นยาแรงด้วยแล้วก็ยังต้องชดใช้ด้วย
เราบอกว่าการชดใช้เงินงบประมาณที่เอาไปทำแบบนั้นเนี่ย ต้องชดใช้นะ
ดูเหมือนว่า เรา เอาเอาผิดแม้จะเป็นเรื่องของการเอาไปให้เขต ในพื้นที่เลือกตั้ง
แต่ว่าโดยวัตถุประสงค์ที่ผิดอย่างนี้ เราบอกต้องรับผิดชอบ
ส่วนที่มาสอสอนะครับยังใช้ระบบเลือกตั้งแบบจัดสรรปันส่วนผสมนะครับ
ใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียวหากผู้สมัครสสเขตใดได้คะแนนน้อยกว่าคะแนนไม่ประสงค์ลงคะแนน
หรือโหวตโนนะครับจะต้องเลือกตั้งใหม่โดยผู้สมัครรายเดิมทั้งหมดนั้นจะลงสมัครครั้งใหม่ไม่ได้
สำหรับหมวดแปดคณะรัฐมนตรีนะครับกรทก็ได้พิจารณาเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ
ให้มีคณะรัฐมนตรี สามสิบห้า คนเหมือนรัฐธรรมนูญที่ผ่านมา
ไม่น้อยกว่าร้อยละห้าของสสทั้งหมด
ส่วนคุณสมบัติของคณะรัฐมนตรีนะครับ

การศึกษาต้องไม่ต่ำกว่าปริญญาตรี

มีคุณธรรมไม่เป็นผู้มีอิทธิพล

ให้พักการเมืองเสนอชื่อบุคคล
ที่เป็นสอสอหรือไม่เป็นสอสอก็ได้นะครับ

ที่ประกอบด้วยปปชผู้ตรวจการแผ่นดิน

กรทก็จะเริ่มพิจารณาในช่วงเช้าของวันนี้นะครับ
โดยมีเนื้อหาสาระสำคัญอยู่ที่ที่มา
และวาระการดำรงตำแหน่งขององค์กรอิสระ
โดยเฉพาะกรกตนะครับที่จะบรรยัติให้มีจำนวนเจ็ดคน

จะต้องพิจารณาให้เสร็จในหมวดองค์กรอิสระ
แล้วก็จะพยายามร่างให้มีความกระชับที่สุด
นำโชคบุญชูข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ